คุณผู้ชมครับ ท่านเอกอัครราชทูตไทยนะกรุงเทลอาวีฟนะครับ
ท่านยืนยันยอดนะครับคนไทยที่ถูกจับยังอยู่ที่สิบเอ็ดคน
ค่ะ ไม่ใช่ร้อยคนหรือกว่าร้อยคนอย่างที่มีกระแสข่าวนะครับค่ะ
ผมย้ำตรงนี้แล้วท่านให้ความมั่นใจว่าจะประสานนะครับ
กับทางการอิสราเอลทำทุกวิถีทางพาคนไทยกลับบ้านให้ได้ครับ
คุณพันนภาจันทรารมนะครับท่านเอกอัครราชทูต
ณกรุงเทอาวีฟประเทศอิสราเอลให้สัมภาษณ์ผ่านวิดีโอคอล
ถึงสถานการณ์ล่าสุดกรณีมีคนถูกจับเป็นตัวประกัน
ร้อยคนบอกว่าคือถ้าตัวเลขนี้มันเป็นลักษณะของคนจากหลายสัญชาติ
คนจากหลายสัญชาติส่วนคนไทยที่คาดว่าถูกจับเป็นตัวประกันยอด
ยังอยู่ที่สิบเอ็ดคน ซึ่งสถานทูต ไทยและทางการ อิสราเอลนะครับ มีการแถลงว่า เรา
ประสานงานร่วมกันเพื่อช่วยเหลือคนไทยกลุ่มนี้อยู่
ส่วนคนไทยนะครับคนอื่นก็ได้เปิดช่องทางการติดต่อขอความช่วยเหลือ
หากไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับจะมีสายด่วนให้ติดต่อกลับ
โดยเพิ่มคู่สายโทรศัพท์สำหรับการติดต่อแล้ว
ส่วนชาวไทยนะครับที่เอกสารประจำตัวหนังสือเดินทาง
อะไรที่มันถูกไฟไหม้หรือว่าไม่ได้เอาออกมาขณะหลบหนีนะครับ
ท่านบอกว่าสถานทูตเตรียมออกเอกสารการเดินทาง
ย้ำว่าทุกคนจะได้เอกสารสำหรับใช้เดินทางนะครับ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะเอาตัวมาก่อนนะครับ
ส่วนขั้นตอนที่ล่าช้าท่านยอมรับ ยอมรับว่า
พื้นที่ฉนวนกาซ่าเนี่ยตอนนี้ยังเข้าไม่ได้จริงๆลองฟังท่านฮะ
พอจะทราบไหมเขาเขาเขาเขาเขาเขาบอกว่าเขาขอโทษจริงๆเขายังไม่ทราบ
หรือเขาอาจจะทราบแต่เขายังไม่บอกเรานะคะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการปฏิบัติการที่จะช่วยเหลือ
อันนี้ก็ก็ต้องหวังหวังหวังว่านะคะจากความพยายามของทุกฝ่าย
ไม่ว่าทั้งฝ่ายไทยเองที่ประสานผ่านทางช่องทางต่างๆทางการทูตนะคะ และ
จะสามารถนำไปสู่ความสำเร็จในการที่จะนำพี่น้องชาวไทย
กลับบ้านได้อย่างปลอดภัยค่ะ
อย่างนั้นผมฝากตรงนี้เลยท่านครับท่านทูตฮะ
แล้วก็ในส่วนของกระทรวงแรงงานด้วย
เมื่อวานนี้แล้วก็ในข่าวนะครับมีข่าวที่รายงานบอกว่า
มีคนไทยมีแรงงานไทยอยากจะเดินทางกลับประเทศไทย
คือประสงค์แสดงความประสงค์ชัดเจนแล้วแต่ถูกนายจ้างแต่ถูกนายจ้าง
เอาไปขายให้นายจ้างรายอื่นต่อนะครับ
ทั้งที่เขาอยากจะกลับไทยยังไงขอให้ตรวจสอบ เนี่ยแหละ
แล้วก็ติดตามแก้ไขแจ้งผลตรงนี้ด้วย
เมื่อวานนี้ตอนที่เปิดโอกาสให้สื่อได้ถาม
มีสื่อพูดถึงเรื่องนี้แล้วพี่เบิร์ตแล้วก็คือท่านก็รับเรื่อง
บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะประสานต่อว่าไอ้ที่ถูกไปขายต่อเนี่ยยังไง
แล้วก็ยืนยันว่าจะให้ความช่วยเหลือด้วย
คือการแถลงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยเกิดตอน สิบเอ็ด โมงกับตอนบ่ายสาม

ทางอธิบดีโคศกหรือว่ารัฐมนตรีช่วยของกระทรวงการต่างประเทศ
จะมีการแถลงแบบนี้อยู่ติดตามกันได้นะคะ
อันนี้เป็นการแถลงรายวันค่ะ นะครับ

นางกาญจนาพัทรโชคท่านอธิบดีกรมสารณิเทศ
โฆษกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยบอกว่า
ทางการไทยพร้อมจะส่งเครื่องบินกองทัพอากาศ

เดินทางถึงกรุงเชลอาวีฟนะครับ

เพื่อรับคนไทยหนึ่งร้อยห้าสิบคนกลับบ้านเกิดครับ

มายังพื้นที่ปลอดภัยให้มากที่สุด

ว่ามีคนไทยพร้อมเดินทางกลับกี่คนเท่าไหร่
เราจะได้เตรียมนะครับยานพานะเตรียมเครื่องบินได้ถูก
หลังจากนั้นวันที่สิบแปดตุลาคมนะครับ
ได้ประสานเที่ยวบินพาณิชย์ขนาด แปดสิบ ที่นั่ง
รับคนไทยซึ่งอบพยพมาจากพื้นที่สีแดง

ที่ประสงค์จะเดินทางกลับล่าสุดตอนนี้
อยู่ที่ สามพันแปดร้อยหกสิบสอง คน
และผู้ที่ไม่ประสงค์จะกลับประเทศไทย

ส่วนคนไทยล็อตแรก สิบห้า คน
จะเดินทางถึงท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิ
วันพรุ่งนี้สิบสองตุลาคมนะครับ

เที่ยวบินที่ แอล วาย ศูนย์แปดสาม ครับ
รอดูนะเพราะว่ามีกำหนดจะถึงไทย